สำหรับราศีแรกค่ะคือชาวราศีเมษนะคะ
สำหรับชาวราศีเมษค่ะบอกได้เลยนะคะว่าขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจ
พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
จะมีดาวใหญ่เข้ามาทับในดวงชะตาของคุณได้แก่ราหูและมฤตยูนะคะ
การที่มีดาวใหญ่เข้ามาทับในดวงชะตาแบบนี้ค่ะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตการใช้ชีวิตนะคะ
หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากพอสมควรค่ะ
บางคนอาจจะมีในเรื่องของการย้ายงานออกงานนะคะหรือว่าถ้าคนที่ทำการค้าขายเนี่ย
อาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุงร้านให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
โดยรวมก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของฐานะทางการเงินค่ะ
ชาวราศีเมษมีเกณฑ์เปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนะคะ
รวมไปถึงคนที่ชอบเสี่ยงดวงด้วยค่ะ
ชาวราศีเมษนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้ลาบจากการเสี่ยงดวงแบบจัดหนักจัดเต็มในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีพฤกษกค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
เหมือนกับได้ยกภูเขาออกจากอกเลยนะคะ
สิ่งใดหรืออุปสรรคใดที่เคยทำให้คุณเนี่ยหนักใจก็จะคลี่คลายในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
โดยรวมนะคะดวงชะตาถือว่าดีค่ะถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่อาจจะมีแกว่งบ้างนะคะ
แต่โดยรวมก็ถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมามากค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากมากค่ะ
ชาวราศีพฤกษกมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่จะลงทุนลงทุนแบบระยะยาวนะคะ
หรือว่ามีในเรื่องของการค้าการขายการทำธุรกิจนั้นจะปังมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประยุกต์นะคะ
การดัดแปลงแบบนี้เนี่ยถือว่าจะดีมากมากนะคะดีมากเป็นพิเศษค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะคือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีแบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ
ตั้งแต่ต้นปียาวไปถึงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ดวงชะตาของคุณค่อนข้างที่จะไปแบบเรื่อยนะคะก้าวหน้าแบบไม่หวือหวา
เรียกได้ว่ามีโอกาสเข้าเส้นชัยแบบที่ใครหลายคนคาดไม่ถึงเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
ฐานะทางการเงินของชาวราศีเมทุนนั้นจะดีแบบเป็นสเต็ปนะคะดีแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
รวยช้าแต่รวยชัวร์อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณเหนื่อยแบบไหน ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณก็ยังต้องเหนื่อยแบบนั้นอยู่นะคะ
แต่ว่าเหนื่อยแล้วดีเพราะว่าความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าก็จะบังเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ
ดวงชะตาโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะ
มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะเพราะว่าจะมีทั้งรับเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปนะคะ
ส่วนมากรายได้ของชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยจะต้องออกแรงก่อนถึงจะได้มาซึ่งโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ
ส่วนในเรื่องของการจ่ายออกไปค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการนำเงินไปต่อยอดเพื่อผลกำไรในอนาคตนั่นเองค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีค่ะโดยเฉพาะในช่วงสามเดือนแรกของปีนั่นก็คือชาวราศีสิงห์ค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงสามเดือนแรกของปีเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาทองของคุณเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆค่ะ
หลังจากไตรมาสแรกสามเดือนแรกของปีนะคะดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะแต่คุณจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะเพราะว่าปริมาณงานที่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบภาระของคุณเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่สิ่งที่จะเพิ่มเป็นเงาตามตัวนั้นก็คือปริมาณรายได้นะคะรายได้ในบัญชีเนี่ยมีแต่พุ่งพุ่งพุ่งบวกลูกเดียวเลยค่ะ

เตรียมใจเตรียมเงินในกระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้ดีเลยนะคะเพราะว่าพอเปิดปีใหม่มาปุ๊บเนี่ยรายจ่ายก็มารอปั๊บเลยค่ะแต่ว่าชาวราศีกันเนี่ยจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของความเป็นอยู่หรือว่าเรื่องความมั่นคงของครอบครัวนะคะแต่ชาวราศีกันไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะเพราะว่ารายจ่ายของคุณเนี่ยเยอะก็จริงแต่ไม่ทำให้ขนหน้าแข้งของคุณ